ไม่หยุดไปกินโค้งกินข้าวกับเขาบ้างหรือยังไง
บอกผีแม่ม่ายอารวาสวันวาเลนไทน์ค่ะ
ชาวบ้านบ้านเก่าน้อยแล้วก็บ้านโนนรัง
ที่ตำบลเจ้าท่าอำเภอกรรมลาศัยจังหวัดกรสิน
พากันเอาเสื้อแดงเอาผ้าแดง
แวนไว้ตรงประตูบ้านเต็มสองฝั่งข้างทางในหมู่บ้านเลย

ฝังไว้ตรงเสาประตูปากทางเข้าหมู่บ้านอีกด้วย

คุณดูนี่คือเสาของชาวบ้าน หน้าตา ครับ

เหมือนประหลัดขีกมากกว่าเอาตรงๆเออก็ไม่

ไปถามชาวบ้านมันเกิดอะไรกันขึ้น

มีคนในหมู่บ้านตายติดต่อกันสามศพ
เลยคิดเลยคุยกันว่าผีแม่ม่ายมาอีกแล้วมาแน่เลยต้องมาเอาชีวิตสามคนนี้ไปแน่
ตัดสินใจแก้เคล็ดกันด้วยการเอาเสื้อสีแดงเอาผ้าสีแดงมาแขวนตามความเชื่อ
หลวงพ่อประกอบกำโลพระลูกวัดบ้านเก่าน้อยโนนรัง

มีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตติดกันสามศพ
สองศพแรกเป็นชาวบ้านโนนรัง
เป็นผู้สูงอายุผู้หญิงอายุแปดสิบสามปี

ส่วนศพที่สามเป็นชาวบ้านเก่าน้อย

และทั้งสามศพเสียชีวิตเนื่องจากเจ็บป่วยด้วยโรคประจำตัว

เสียชีวิตจากโรคประจำตัว
แต่ชาวบ้านบางรายอะ

ดอกก็สิวางไหนเราไว้เนาะ มีแนวสาแนวลือบ่ บ่ที่เรา บ่ได้ยินเพิ่นซ่าหยังดอกแต่ว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดซื่อ แม่หอยมาจากมือเลย ๆโอ้ยก็สิเป็นเดือนแล้วล่ะ อืมตามนั่นล่ะ ฮัลโหลฮัลโหลมีผู้ชายบ่ มีพ่อมี ลูกชาย มี เออ มีตามี

แต่ว่าเสียก็เสียก่อนการป่วยกันหยังไปเนี่ย
คือส่วนใหญ่คนเท่าคนแก่เนี่ยก็จะก็จะมีความเชื่อเรื่องนี้ค่ะแล้วก็จะกลัวกลัวว่า
เดี๋ยวผีแม่ไม้จะมาเอาคนรักคนสำคัญ

ตลอดชีวิตได้ยินเรื่องไอ้ผีแม่ม่ายอารวาสมาตลอดเลยไม่กลัว
แต่หน้าบ้านมีเสื้อแดงแขวนนะก็ถามว่าเอ้าตาตาบุญช่วง
ไม่กลัวแล้วแขวนเสื้อทำไมอะ ลูกมันกลัว ลูกมันเลยเอามาแขวน
ตาก็ไม่ได้ห้ามถามแล้วสบายใจก็ทำกันไปไม่ว่ากัน
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้คุณมันไม่ได้อยู่แค่ที่หมู่บ้านสองหมู่บ้านนี้ไง
พอมันเกิดเป็นกระแสขึ้นมาคนต่างถิ่นก็เริ่มภาวะค่ะ
แล้วไอ้คราวนี้ไอ้ปากต่อปากที่เล่าลือกันไปเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันไป
มันขยายวงใหญ่โตไปอีกบอกผีแม่ม่ายอารวาสแล้ว
เรื่องจริงเนี่ยเทศกาลวันวาเลนไทยวันแห่งความรัก
ผีแม่ม่ายจะมาเอาชีวิตแตกตื่นกันไปใหญ่หมดเลยค่ะ
เอาแบบนี้อย่างที่บอกพระท่านพระท่านนะ
พระท่านเป็นคนออกมาบอกเองว่าเขาป่วยจากโรคประจำตัวแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนที่ว่ามันติดกันก็อาจจะด้วยช่วงเวลาที่มันบังเอิญมาเป็นช่วงเวลานั้นพอดี
ก็อยากให้ทุกคนหายใจเข้าลึกนะคะ
ตั้งมั่นไว้ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าสิ่งที่คุณยึดถือ
แล้วก็พยายามทำความเข้าใจ
แต่ว่าถ้าทำแล้วสบายใจเราก็ไม่ว่านะ
มันก็ไม่ได้เสียหายหรอกกับการแขวนอะไรผ้าแดงเสื้อแดงไว้หน้าบ้าน
แต่ว่าไม่อยากให้ข้างในความในใจมันรู้สึกกลัวหรือว่าตระหนกเกินไป